สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมไปไหนมาไหนเนี่ยก็มีแต่คนเข้ามาถามนะคะว่าเมื่อไหร่ประเทศไทยของเราจะกลับมาหนาวอีกรอบ
เตรียมเสื้อขนาวเอาไว้แล้วนะคะเมื่อไหร่จะได้ใส่สักทีอดใจรอกันอีกสักหน่อยนะคะ
เพราะว่าจากการตรวจสอบสภาพอากาศเนี่ย
เราพบว่าตั้งแต่สุดสัปดาห์นี้ไปจนถึงวันพ่อ
ประเทศไทยของเราจะมีมวลอากาศเย็นจากจีนค่ะคุณผู้ชม

ทำให้ประเทศไทยของเรานะคะภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออก
จะมีอากาศค่อนข้างหนาวเย็นเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ได้ใช้แน่นอน
เสื้อกันหนาวในขณะที่ระยะนี้ค่ะคุณผู้ชม
ภาคใต้นะคะตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปค่ะ

เรือเล็กต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือนะคะระยะนี้
คุณผู้ชมค่ะกลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลกนะคะ

หลังจากนี้นะคะจะมีการนำหินค่ะคุณผู้ชม
ลงมาจากดวงจันทร์เข้ามาในโลกมนุษย์

ซึ่งในครั้งนี้นะคะถือเป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบ ปี

ที่จะมีการสำรวจดวงจันทร์อีกรอบหนึ่ง
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ